ไปดูศิลปะปูนปั้นที่มีคนเขาแชร์เขาบอกว่าเป็นพญานาคสุดคิ้ว
คืออยู่บนบันไดหน้าวัดนะครับวัดชัยภูมิการามหรือว่าวัดกลาง
แต่วัดนี้นะครับอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะฮะ
ดูความน่ารักของสองตัวนี้นะฮะเป็นรูปปั้นพญานาคตรงบันไดรูปร่างแปลกตานะครับ
ลำตัวอวบยาวชูคอมีขาด้วยนะฮะมีความน่ารักน่าเอ็นดูเขาบอกแบบนั้น
ตรงตาเนี่ยนะครับมีจุดเหมือนตัวการ์ตูนแล้วก็เรียกรอยยิ้มจากผู้ที่พบเห็นสิครับ
รูปปั้นนี้สร้างอยู่ที่วัดชัยภูมิ วัดชัยภูมิการามนะครับหรือว่าวัดกลาง
วัดเก่าแก่ของอำเภอเขมราชจังหวัดอุบลราชธานี
หญิงสาวคนหนึ่งถ่ายภาพนะครับแล้วก็เอามาโพสต์ไว้
ระบุข้อความว่าโอ้เป็นข้อความวัยรุ่นวัยรุ่นหน่อยนะ
น้อนเอ็นดูความตาจุดนะฮะโอ้โหใช้ภาษาน่ารักทีเดียว
รู้ว่าน้อนไม่ใช่พญานาคอ้าวแล้วเป็นอะไรล่ะ
ใครแวะนอนเออนะฮะคือแปลว่าน้องใช่ไหม
ใช่ อ่านะฮะใครแวะมาเที่ยวเขมราชแวะไปทำบุญ
แล้วก็ถ่ายภาพกับน้อนได้ที่วัดนี้นะฮะแม่ผมก็ลิ้นห่อไปด้วย
คำว่าน้อนเนี่ยเป็นศัพท์วัยรุ่นนะครับเวลาเห็นอะไรน่ารัก
ก็แทนจะเรียกว่าน้องเนี่ยก็เอาลิ้นเปรี้ยเลยลิ้นเปรี้ย
นั้น นั้นนะฮะ พี่ออกเสียงถูกไหมนะฮะ ครับ เออนั้น นั้นค่ะ
หลังจากภาพถูกแชร์ออกไปนะครับชาวเน็ตพากันคอมเมนต์แซวกันยกใหญ่
เช่นว่านี่คือกายหยาบที่แท้จริงของพญานาคบางคนก็คอมเมนต์ว่า
คล้ายตัวการ์ตูนในโปเกมอนขณะที่บางคนตั้งคำถามว่า
น้อนนะฮะคือพญานาคราวบันไดจริงจริงหรือนะฮะต่อมาครับ
อีสานสามฤดูที่มักจะให้ความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์
ออกมาโพสต์ถึงที่มาของน้อน รูปปั้นน่ารักนี่นะฮะว่าไม่ใช่พญานาค
แต่คือตัวเหราตามความเชื่อในไตรภูมิพระร่วง
มีความรู้นะครับเอาน้องฟังไว้

ระหว่างจราเข้กับพญานาค
มีลำตัวยาวคล้ายพญานาคครับ
แต่มีขายื่นออกมาจากลำตัว
ส่วนปากจะคล้ายจราเข้

สามารถอมนะฮะอมพญานาค

ตัวเหรานะครับทำหน้าที่
เฝ้าเชิงเขาพระสุเมน

มักจะนำมาวางเฝ้าอยู่ตาม
เชิงบันไดวัดหรือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ

ตัดทอนสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไป
ให้เหลือเพียงความงามที่บริสุทธิ์
ถือเป็นศิลปะอีกรูปแบบหนึ่ง
ที่หาดูได้ยากในปัจจุบันครับ

นอนแม่เขินจังเลยออกเสียงแบบนี้